พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปที่วัดเขาหน้าเหรียงนะครับ

มือไม่ดีล่ะครับเข้าไปที่วัด
ทำท่าเหมือนจะไปทำบุญแต่สุดท้าย
ไปขโมยตู้บริจาคเงินของทางวัดครับ
เอาเนี่ยครับภาพจากกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมของเขาเอาไว้ได้นะครับ
นี่ นี่คือในวัดเขาหน้าเหรียงหมู่หนึ่งตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้ามานะครับรูปร่างก็ผอมบางแบบนี้ฮะเดินเข้ามาภายในศาลาวัด
จากนั้นทำทีนะเหมือนจะมาดื่มน้ำ แล้วเดินไปกราบพระพุทธรูปคุณดูไปเรื่อยนะ
จังหวะนี้ไอ้ตรงมุมขอบภาพตรงนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสักพักนี่
นี่แล้วถ้ามีซาวมีเสียงด้วยนะจะได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนเลยตอนที่เขายกตู้บริจาคเงินไป
นี่ยกไปทั้งตู้นี่ไงได้ยินแล้วเสียงสุนัข ได้ยินไหม สุนัขมันยังเตือนเลยมันบาปนะมันบาปนะ
ไม่รู้สึกอะไร ไม่สนเอาไปแล้วน่ะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เอาขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหนีหายลอยนวลไปเลย
หลังจากเกิดเหตุนะครับทีมข่าวของเราก็สอบถามพระอรุณซึ่งเป็นพระรักษาการเจ้าอาวาสวัดนะครับท่าน ก็เล่าว่าทางวัดเนี่ยมารู้อีกทีว่าโดนขโมยตู้บริจาคไปก็คือ หลังเกิดเหตุผ่านมาหนึ่งวันแล้ว ค่ะ คือเอา
ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ตู้บริจาคก็วางเอาไว้แบบนั้นนะครับ
ใจว่าวัดก็ไม่ค่อยมีคนด้วยช่วงนี้
ใช่ครับแล้วตู้บริจาคเงินที่หายไปน่ะมีเงินที่ญาติโยมนำมาบริจาค
เป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัด ในนั้นน่าจะมีเงินอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน บาทเลยนะ ค่ะ
หลังจากที่รู้ข่าวนะครับก็รีบเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เอาไปแชร์ลงในโซเชียลก่อนเผื่อพลเมืองดีจะช่วยกันตามหา

แล้วก็พากันไปแจ้งความที่สพทุ่งใหญ่ครับ
ทางตำรวจก็รับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ
ปรากฏว่าในวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ไปแจ้งความและนำคลิปไปลงโซเชียลฮะ
พระลูกวัดทุ่งหลวงในจังหวัดสุราธานีก็ประสานมาว่า

เข้าไปทุบทำลายตู้รับบริจาคของวัดทุ่งหลวงเช่นกัน
แล้วก็แอบหนีไปอยู่ที่ห้องน้ำของวัด
จากการตรวจสอบปรากฏว่าเป็นคนร้าย
คนเดียวกันกับที่มาขโมยตู้รับบริจาคของทางวัดเขาหน้าเหรียงไปด้วย
โอ้โหคือไปก่อเหตุในวัดซ้ำอีก

ตอนที่เขาหนีมาหลบซ่อนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยฮะ
สุดท้ายจับได้
แต่อย่างนี้เขาคาดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนเร่ร่อน

แต่คงเห็นว่าตอนนี้วัดไม่ค่อยมีคน
ตู้บริจาคก็มีเงินอยู่ในนั้นด้วย
ก็เลยเข้าไปขโมยครับเนี่ยดู อืมหลักฐานชัดเจนนะครับ ยกตู้ไปเลย